ก็คือรับมาเป็นโปรเจกต์แล้วก็ทำตามโจทย์ของลูกค้า

รายได้มันจะไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับเป็นช่วงๆบางเดือน
เช่นโปรเจกต์ว่าจะมีโปรเจกต์เข้าเยอะแค่ไหน
อาจจะหมื่นสองหมื่นหรือบางเดือนอาจจะไปสี่ห้าหมื่นจนเกือบแสน
ก็แล้วแต่จำนวนโปรเจกต์ที่เข้ามาแต่ละเดือนนะครับ
สมัยเรียนนี้เคยได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
ในอาชีวะเอกชนระดับชาติปี ห้าห้า ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ วินาทีที่จับใบแดงได้
คิดว่าชีวิตจะสูญเสียอะไรไปบ้างครับหลังจากนี้
ต้องมีผลงานต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะให้ลูกค้าเชื่อใจ
ซึ่งผมสร้างทั้งหมดเนี่ยหกปี
ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอผมไปติดทหารสองปี
ลูกค้าไม่รอผมหรอกครับผมต้องออกหลังจา
ออกมาผมต้องเริ่มทุกอย่างใหม่ทั้งหมด
เป็นเหมือนเหมือนหกปีที่ผ่านมามันก็สูญเปล่าครับ
หน้าที่การงานได้รับผลกระทบอะไรไหมครับ
ก็ก็อย่างอย่างที่ว่าก็คือลูกค้าจะหายหมด
แล้วก็ผมต้องต้องเริ่มต้นใหม่ครับ
แล้วก็คือหกปีไออีกสองปีเนี่ยคือความรู้เดิมอะ
โปรแกรมอะมันจะมันจะใช้ไม่ได้แล้ว ผมก็ต้องเริ่มศึกษาใหม่ทั้งหมด
ซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่
คิดว่าปลดออกมาแล้วจะมีลูกค้าหรือเปล่าครับ
มีลูกค้าหรือเปล่ามันมันก็มีนั่นแหละครับ
แต่คงต้องใช้เวลาในการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองใหม่
สร้างผลงานให้ตัวเองใหม่ กว่ากว่าจะมีลูกค้าอาจจะใช้เวลาหลายปีอยู่ครับ

แล้วครอบครัวได้รับผลกระทบอะไรไหม
ครอบครัวคือผมไม่มีลูกไม่มีแฟนก็มีแค่ที่บ้าน
ซึ่งที่บ้านก็มีอาชีพอยู่แล้วซึ่งก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากครับ
คิดยังไงกับระบบการเกณฑ์ทหารครับ
ระบบการเกณฑ์ทหาร จริงๆผมคิดว่าถ้าถ้าเปลี่ยนให้มันเป็นระบบทหารอาชีพเนี้ย
ก็คือมีเงินเดือนให้เขาสามารถเลี้ยงครอบครัวได้

ก็อาจจะมีคนจำนวนมากนะครับที่อยากสมัครเป็นทหาร
สำหรับคนบางประเภทเช่นเหมือนผมที่คนที่ไม่ได้รักหรือชอบในอาชีพนี้
หรือว่าคนที่มีอาชีพตัวเองที่กำลังไปได้สวยอยู่แล้ว
ในตามความฝันของตัวเองต่อไป

อยากฝากอะไรให้ผู้ใหญ่ไปแก้ไขระบบนี้ครับ

เพราะมันเป็นอาชีพเขา ส่วนการเกณฑ์ทหารเนี่ยไป
สมมติเหมือนผมผมก็ไม่ได้อยากเป็นทหาร
ผมเสียโอกาสในการสร้างชีวิตตัวเองกับผลงานที่สร้างมาทั้งหมด
คิดว่าเข้ากรมไปไปเป็นทหาร จะได้รับรับอะไรกลับมาบ้างครับ
การเป็นทหารจะได้รับอะไรบ้างก็ ก็ตามกระบวนการนะครับ
การฝึกการ เรื่องความอดทนเรื่องระเบียบวินัยครับ